เรื่องอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นจากเมาแล้วขับเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อย
เราต้องอ่านข่าวแบบนี้เป็นประจำนะฮะไม่เพียงแต่มันส่งผลให้ชีวิตคุณที่เป็นคนขับนั้น
มีผลกระทบแล้วมันมีผลกับชีวิตของคนอื่นด้วย
คนที่คุณขับไปชนเขาครอบครัวของเขานะครับมีรถจักรยานยนต์สามคัน
หนึ่งในนั้นเป็นนักศึกษาเพิ่งเรียนจบกำลังจะรับปริญญาเดือนหน้า
ขี่รถกันไปข้างหลังมีรถกระบะของคนที่เมาขับมาอืม
ชนกว่าสามคันลาบไปเลยคุณผู้ชมกลิ้งไปกับถนนเสียชีวิตหนึ่งสาหัสสาม
ไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดครับ
เห็นไหมครับ รถสามคันเขาขับของเขามาอยู่ดีดีฮะ
กระบะมาจากไหนก็ไม่ทราบชนโครมสามคันกลิ้งกันไปเลยครับ
บนถนนนะฮะกระบะมาความเร็วค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันครับนะฮะ
รถจักรยานยนต์สามคันล้มระเนรนาศนะกระเด็นถลายไปตามพื้นนะฮะ
ก่อนที่กระบะคันนี้ถลายไปชนกับรถเก๋งที่จอดอยู่ข้างทาง
แล้วก็ไปจอดแน่นิ่งอยู่ริมถนนแบบนั้นมีกล้องสองมุมให้ได้ดูกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาของวันจันทร์ นะฮะ
บนถนนกิ่งแก้วระหว่างซอยกิ่งแก้วสิบสามกับซอยสิบห้านะฮะ
ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
มันก็มืดแล้วนะรถไม่ค่อยมีนะครับ
ผู้เสียชีวิตคือนายธนพลการพัฒน์อายุยี่สิบเอ็ดปี
นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรประการ
เรียนจบกำลังจะรับปริญญาเดือนหน้าครับนะฮะ
แล้วก็มีคนเจ็บสาหัสอีกจากเหตุการณ์นี้
คนขับกระบะอยู่อาการแน่นอนเขาเมาครับคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเขาขับรถมาจากกิ่งแก้วบางพลีจะกลับห้องพักย่านกิ่งแก้วนี่แหละ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเขาให้การบอกว่ารถจักรยานยนต์สามคันนี้ตัดหน้าเขา
เขาเบรกไม่ทันก็เลยพุ่งชน คุณผู้ชมก็เห็นคลิปแล้วว่า
ไม่มีใครตัดหน้าใครเขาขับของเขามาดีดีแต่คนขับกระบะบอกว่า
รถสามคันนี้ตัดหน้าเขาเขาก็เบรกไม่ทันชนโครมไปแบบนี้นะฮะ
เรื่องต้นแน่นอนนะฮะตำรวจก็ส่งตัวไปดำเนินคดี
ข้อหาเมาแล้วขับนะฮะแล้วก็ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ